โดยออกสตาร์ทจากสารากลางจังหวัดแบ่งการวิ่งเป็นสามระยะด้วยกัน
มี ห้า สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งมีนักวิ่งให้ความสนใจกว่า สี่พันสองร้อย คน
รวมถึงก้อยรัชวินวงวิริยะนะคะดารานักแสดงที่มาร่วมวิ่งในงานนี้ด้วยค่ะ
ตลอดเส้นทางนะคะนักวิ่งก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามของแม่น้ำกก
สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงรายรวมถึงวิถีชีวิตชาวล้านนายามเช้าด้วย
ค่ะ
และเย็นนี้อย่าพลาดนะคะศึกวอเล็กบอลชาย
ชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ยี่สิบที่ประเทศอิราณค่ะ
ทีมไทยก็จะลงแข่งขันในรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบหกวันนี้

ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่ตีสองสี่สิบห้าเป็นต้นไปค่ะ